ครับคลิปจากทางบ้านกันบ้างนะครับ
พาไปดูความน่ารักแล้วก็อมยิ้มกันเช้าแบบนี้

จากพ่อหนุ่มน้อยคนนี้ที่อาสาช่วยคุณแม่ทำงานบ้านมันทุกอย่างเลยครับ
โอ้โหปรบมือสิครับรออะไร

น่าจะเป็นโอวงติงหรือโกโก้หรือช็อกโกแลตอะไรสักอย่าง

แต่มาถึงก็เครื่องดื่มร้อนก่อนเลยเช้า

ก็ทำการล้างถ้วยล้างชาม

เก่งจริงหนูเอ้ยสองขวบเอง

แล้วยังช่วยคุณแม่ทำอะไร

แล้วก็ช่วยงานบ้านอย่างอื่นอีกตั้งฮะ

โอ้โหน่ารักจริงเลย

โอ้โหกินเป็นนมแล้วกันนะ

แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมาก

เพราะคลิปนี้คุณแม่เขาถ่ายเอง
คุณเบนเจวันวิไลธรรมรงกุลคุณแม่ของน้องจุนนั่นแหละ
ส่งความน่ารักของน้องมาให้ทีมงานตลอดข่าวของเราได้ดูกัน
ได้รับการออกอากาศก็รับไปเลย

แต่ระหว่างที่ดูอยู่นี่นี่น้องเขาล้างห้องน้ำหรือว่าทำห้องน้ำเลอะคะคุณ โอ้ยเขาล้างห้องน้ำเขา
ใครอยากได้เสื้อสวยแบบนี้ก็ส่งคลิปของคุณนะคะ